รอปภคนนี้ไปยิงพี่เขย

แล้วก็ยิงเพื่อนร่วมงานด้วยเสียชีวิตสองศพครับ
บอกว่ากดดันน่ะหนึ่งละสองบันดาลโทษะ

กำลังจับนายสุขชัยหิรันพาพงศ์
หรือว่าชื่อหำหำอายุห้าสิบสองปี
ผู้ต้องหาที่ยิงนายวิชาเพิกชายภูมิอายุ
พี่เขยเสียชีวิตในบ้านที่ตะบนบ้านค่ายอำเภอเมืองชายภูมิครับ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปยิงนายพงธร
สงเคราะห์ธรรมอายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับที่หมวดทางหลวงละหาร

เหตุนี้เกิด สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นการจับกลุ่มตัวได้ที่ขนส่งหมอชิดสองเมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากเขาเนี่ยกลับมาจากเชียง

ล่าสุดตำรวจนะครับคุมตัวในหำเนี่ย
เจ้าตัวเนี่ยสารภาพบอกยิงจริงนะครับ
ทั้งสองคนผมจะยิงเองยิงจริง

ทั้งหมดมันเกิดจากแรงกดดัน
ทำให้ก่อเหตุแล้วอ้างด้วยว่าบันดาลโทษะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าจะก่อเหตุซ้ำเนี่ย

ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้าน ที่ยิงพี่เขยนะจุดแรกก่อน
แล้วก็เข้าไปเคาะประตูหลังบ้าน

จากนั้นนะครับก็ขี่รถไปหมวด
ทางหลวงละหารไปเคาะประตูบ้านนายพงธร
พอเปิดมาก็นำกระหน่ำยิงสี่นัดคุณผู้ชม
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็คุมตัวไปฝากขังต่อสารต่อไปครับ